คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ

ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นคือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบฉุกเฉิน
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองอีกนะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะแต่ว่ากติกาเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
ทุกครั้งที่ผ่านมาเราจะได้บัตรเลือกตั้งสองใบ
คือใบหนึ่งเลือกสอสอแบบแบ่งเขต
อีกใบเลือกสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ
ทีนี้ครั้งนี้ค่ะ คุณจะได้ใบเดียวนะ

แล้วบัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวจะมีวิธีการใช้ยังไง
คุณผู้ชมเรารวบรวมข้อมูลมาให้นะคะ
ติดตามได้จากรายงานคู่มือการเลือกตั้งฉบับไทยรัฐทีวีค่ะ
การเลือกตั้งในประเทศไทยนับตั้งแต่ปี สองพันห้า

ก่อนเข้าคูหา ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จะได้รับบัตรเลือกตั้งทั้งหมดสองใบ
ใบแรกสำหรับการเลือกสสแบบแบ่งเขต
ก็คือสสที่ตัวเองชื่นชอบ
ใบที่สอง การเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ
หรือปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งก็คือพรรคที่ใช่
แต่การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้า
แม้จะมีสสห้าร้อยคนเหมือนเดิม
แต่ที่มาของสอสอถูกปรับเปลี่ยนใหม่
คือสสแบบแบ่งเขตจะมี สามร้อยห้าสิบ คน
สสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน

คนไทยจะได้เลือกตั้งสสห้าร้อยคนด้วยบัตรใบเดียว
การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้งคนละหนึ่งใบ
เพื่อเลือกผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต
เมื่อได้คะแนนเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตมาแล้ว
จะถูกนำไปคำนวณหาสสแบบบัญชีรายชื่อด้วย
ระบบการเลือกตั้งแบบใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนี้

ที่เรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ที่ ห้า ประเทศทั่วโลกเคยใช้ในการเลือกตั้งมาแล้ว
ไทยมองว่าระบบการเลือกตั้งด้วยบัตรใบเดียวนี้
ใช้สิทธิ์ง่ายไม่ซับซ้อน และคะแนนทุกคะแนนมีความหมาย
เพราะผลคะแนนของการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต
จะมีผลต่อจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อด้วย
แต่ระบบนี้อาจจะสร้างความลำบากให้กับพรรคการเมืองในการหาเสียง
เพราะทุกเขตเลือกตั้งทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
หมายเลขผู้สมัครจะไม่ใช่เบอร์เดียวกัน
เพราะต้องจับเบอร์ผู้สมัครทุกเขต
ยกตัวอย่างผู้สมัครของพรรคกรในกทมเขตที่หนึ่งจับได้เบอร์หนึ่ง
ผู้สมัครของพรรคกรในกทมเขตที่สองอาจจับได้เบอร์ห้า
ระบบเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้ประชาชนต้องตัดสินใจเลือกเพียงหนึ่งเดียวในดวงใจ
แต่จะได้สามอย่างพ่วงมาด้วย คือเลือกคนที่รัก
จะถูกพ่วงให้ได้พรรคและได้ผู้เสนอตัวชิงนายกรัฐมนตรีของพรรคไปในคราวเดียวกัน